สำหรับกรณีพนักงานสิ่งแวดล้อมโรงงานสหกรณ์ท่าแซะที่ชุมพรนะคะ
ที่เขาเข้ากะกลางดึกแล้วก็ไปตรวจบ่อบำบัดน้ำเสีย
สุดท้ายถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนยิงจนเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการเป็นเจ้าหนี้เงินกู้
เพราะว่าเขาปล่อยเงินกู้นอกระบบมีข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วยว่า
โอ้โหเขาคิดดอกเบี้ยแพงเหมือนกันนะแถมลูกหนี้ก็มีหลายรายด้วย
และล่าสุดตำรวจได้เบาะแสคนร้ายแล้วนะคะ
คือรถจักรยานยนต์แล้วก็รถกระบะที่ใช้ก่อเหตุ
เนี่ยภาพกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้ค่ะเป็นภาพกล้องวงจรปิดจากในโรงงานนะคะ
เห็นรถกระบะแล้วก็จักรยานยนต์ขับออกไปจากถนนลูกรัง
บริเวณจุดซุ่มยิงที่บ่อบำบัดน้ำเสียหลังโรงงานห่างกันประมาณสักสองร้อยเมตรค่ะ
หลังเกิดเหตุแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง ถือเป็นพยานหลักฐานสำคัญนะคะ
ที่ตำรวจสพท่าแซะเขาใช้ในการหาตัวคนร้ายที่ใช้อาวุธปืนยิงนายสราวุธสังนิมิตร
พนักงานตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมฝ่ายบ่อบำบัดน้ำเสียโรงงานสหกรณ์ท่าแซะจนเสียชีวิต
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา นอกจากนี้ตำรวจก็มีรายชื่อลูกหนี้เงินกู้มากกว่า ยี่สิบ รายด้วย
มีการสอบปากคำทั้งพยานบุคคลใกล้ชิดคนที่มีประวัติความขัดแย้งกับผู้ตายไปยี่สิบกว่าปากแล้ว
วันนี้พนักงานสอบสวนไปสอบปากคำนางสุวรรณีสอนวันเพ็ญภรรยาผู้ตาย
พร้อมด้วยนายสุขุมทิพย์เบนจะ หัวหน้าแผนกสิ่งแวดล้อมโรงงานที่เป็นคนพบศพคนแรกนะคะ
ก็สอบปากคำอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วทั้งคู่ก็เดินทางกลับค่ะ
ตำรวจเนี่ยตั้งปมฆาตกรรมเอาไว้หลายประเด็นอยู่เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นฆ่าล้างหนี้
ฆ่าชิงทรัพย์เพราะว่าสร้อยข้อมือทองคำสี่บาทกับเงินสดสี่หมื่นบาทของผู้ตายเนี่ยหายไป
แต่ว่าแหวนทองคำที่นิ้วนางข้างขวาน้ำหนักหนึ่งบาทยังอยู่ที่ศพผู้ตาย
จากนี้ก็มีประเด็นเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็เรื่องชู้สาว
เพราะรู้มาว่าผู้ตายไปติดพันกับพนักงานสาวสวยคนหนึ่งในโรงงาน
ซึ่งก็มีผู้ชายคนอื่นติดพันอยู่หลายคนเหมือนกันไม่แน่ใจว่านี่อาจจะเป็นชนวนเหตุ
ในการก่อเหตุฆาตกรรมครั้งนี้หรือเปล่า คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์เองก็ยังเกาะติดคดีนี้อยู่ในพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ
วันนี้ค่ะไปพูดคุยกับลูกหนี้สองรายของนายสราวุธ เท่าที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยนะ
เขาบอกว่านายสารวุฒิคนนี้เนี่ยปล่อยเงินกู้นอกระบบใช่ไหมคะ
ดอกเบี้ยเนี่ยตามกฎหมายคือไม่เกินร้อยละยี่สิบใช่ไหมคุณเขมสอน
เขาปล่อยดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ สูงขนาดนั้นเลย
แล้วก็มีลูกหนี้มากกว่า ยี่สิบ รายที่มากู้ยืมเงิน บางคนติดหลักแสนถึงหลักล้านก็มี
แล้วเงินกู้ที่ปล่อยเนี่ยก็เป็นเงินที่นายสารวุฒิกู้มาจากสหกรณ์ที่ตัวเองทำงานอีกทีนึง
คือตัวเองกู้จากสหกรณ์มาแบบถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมแล้วก็มาปล่อยนอกระบบแบบผิดกฎหมาย
ทีมข่าวก็ไปคุยกับหนึ่งในลูกหนี้นะคะเขาเล่าบอกว่าตั้งแต่เข้ามาทำงานเนี่ย
รู้จักกับผู้ตายมาโดยตลอดเลยทีนี้ปีก่อนเดือดร้อนเรื่องเงินค่ะ
ขอกู้เงินผู้ตายเพราะรู้ว่าผู้ตายเนี่ยปล่อยเงินกู้ขอกู้มาสองหมื่น
อัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบนี่แหละ ถามว่ารู้ทั้งรู้นะว่าดอกเบี้ยแพง
แต่ก็จำเป็นต้องกู้เพราะว่าเดือดร้อนเรื่องเงินจริง
ตกลงกับผู้ตายว่าจะผ่อนจ่ายเดือนละห้าพันบาท ผ่อนไปได้เดือนแรก
ผ่อนไปเดือนที่สองพอเดือนที่สามไม่มีเงินจ่ายแล้วค่ะ
ก็ขอผัดผ่อนไปหลายงวดทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ย
ทบกันจนสูงริ้วเลยนะคะ ระหว่างนั้นบางเดือนเนี่ย
ตายก็มาทวงถามเขาก็บอกไปตามตรงอะค่ะ
ว่าเขาไม่มีเงินจริงขอผัดไปก่อนได้ไหม
เขาบอกผู้ตายใจดีนะผู้ตายไม่ว่าอะไร
จนเนี่ยผ่านไปปีกว่าแล้วจากที่กู้มาสองหมื่น
ตอนนี้เป็นหนี้อยู่หนึ่งแสนสามหมื่นบาทค่ะ
แต่ผู้ตายก็ไม่ได้มาทวงไม่ได้อะไรก็บอกไม่มีเงินก็โอเคก็รอ
เขาบอกว่าผู้ตายเป็นคนแรงพูดจาตรง
อารมณ์ร้อนก็จริงแล้วก็จะไม่ชอบลูกหนี้ที่บอกจะคืนเงิน
แต่พอถึงเวลาแล้วไม่ยอมคืนติดต่อหาตัวไม่ได้
ถ้าเป็นลูกหนี้แบบนั้นก็จะโกรธจะโมโห
ซึ่งอารมณ์รุนแรงแบบนี้ ก็อาจจะเป็นสาเหตุให้คนไม่พอใจ
แล้วก็เกาะเหตุก็ได้แต่ถ้าพูดถึงคนในโรงงาน
ไม่เคยมีใครมีปัญหากับผู้ตายในเรื่องแบบทั่วไปในการทำงานนะคะ
พยายามที่จะคุยเขาบางทีเขาโทรคุยกันว่าเออไม่แน่ผม
พี่ผมขอคุยหน่อยนะพอดีผมนี่มันยอดเยอะแล้ว
ผมก็อยากให้พี่หยุดดอกแล้วอยากจะผ่อน อืม
เพราะว่ามากกว่านี้ผมไม่มี พูดจาดีครับกับผมพูดจาดี
แต่แกแต่แกเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบ อารมณ์ร้อน ร้อนหน่อย
ครับผมแต่กับผมก็คุยดีดี
ผมพ่อผมมีอะไรผมก็โทรบอกบอกแกโทรหา
ส่วนลูกหนี้อีกรายนึงนะคะทำงานที่เดียวกันเหมือนกันนี่แหละ
เขาก็บอกเขาก็กู้เงินจากผู้ตายเหมือนกันกู้มาครั้งละพันสองพันนะคะ
รวมรวมแล้วก็คือสองหมื่นบาทก็พยายามหามาคืนอยู่บ้าง
มีการไปกู้เงินนอกมาปิดบ้างรวมแล้วตอนนี้
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทแต่คืนไปแล้วนะคะแต่มันยังเหลือดอกเบี้ยค่ะ
เบี้ยก็ยังสูงอยู่เคยบอกผู้ตายตรงตรงเหมือนกันนะว่า
ผมไม่จ่ายแล้วนะไม่มีเงินแล้วเพราะว่าดอกเบี้ยพี่สูงมาก
ผู้ตายก็ไม่ได้พูดอะไรนะไม่ได้ตอบว่าไม่ได้ด่าทอ
ไม่ได้อะไรก็เงียบอะค่ะจนตอนเนี้ยเท่าที่เขารู้คือเขามีเงินต้นทบดอกเบี้ยเนี่ย
แสนกว่าบาทแล้วค่ะแต่ผู้ตายก็ไม่ได้มาอะไร
ส่วนกรณีที่ว่าผู้ตายถูกยิงเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้จริงว่าเรื่องอะไร
ก็อาจจะเป็นเงินกู้ก็ได้หรือจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็จ่ายเกือบทุกเดือนนะครับช่วงแรก อืม แต่ตอนนี้ก็เหลือเหลืออยู่เท่าไหร่ละ
ก็หลังจากที่ว่าเอาเงินข้างนอกมาปิดเขาว่ามันเหลืออยู่
หมื่นแปดตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่ได้จ่ายเขาเลยผมก็บอกว่าผมไม่มี
ผมไม่มีให้แล้ว ถ้าเกิดว่า เขาบอกว่าไม่ได้อะ
มันเป็นธุรกิจของเขาไง รวมต้นรวมดอกตอนนี้มันเท่าไหร่
จากที่ออกมา เขาจดอยู่ ประมาณ เห็นเขาบอกแสนกว่าบาท
เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีการโพสต์ข้อความบอกว่า
สิ้นเดือนนี้ทุกคนนะจ่ายให้ครบไม่ยกเว้นใครทั้งนั้น
ใครที่เฉยเตรียมตัวจุดของแข็งได้เลย
แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งนะคะ ช่วงเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โพสต์ข้อความในลักษณะของการตัดเพาะลูกหนี้ว่าต่อไป
นี้วันเงินเดือนออกต้องจ่ายทุกคน เงินออกเอาไปใช้อย่างอื่นหมด
แล้วก็เนี่ยเป็นคำหยาบอย่างนี้นะคะ
สำหรับแนวทางการสืบสวนสอบสวนนะคะ
ปมเหตุที่คนร้ายลงมือก่อเหตุในครั้งนี้
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะ
ก็จนกว่าจะรู้ตัวแบบคนร้ายแบบชัดเจน

ถึงจะล็อกประเด็นได้ว่ามันเกิดอะไร

เป็นตำรวจเมืองไทยก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะคดีเยอะเหลือเกิน